น่าจะให้ความสนใจกับข่าวสอง

มีคนประกาศตั้งพักการเมืองใหม่

แล้วบอกชัดตรงโต้งเลยว่า
จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ทหารสั่งให้มาตั้งพักหรือเปล่า

เสรีมนังคศิลาในอดีตไหม
มันจะเหมือนพักเสรีธรรมในอดีตไหม
ที่ทหารต้องการต่อท่ออำนาจ
แล้วให้คนมาตั้งพักการเมืองดักไว้

ชื่อไพบูลย์นิติตะวันครับ สวัสดีครับ เอาเรื่องพรรคก่อน ไม่ไม่อ้อมไม่ค้อมไม่เขินไม่เหนียมไม่อายเลยเหรอประกาศเปรี้ยงเลย ครับ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ประกาศเจตนารมณ์หลังมีการ

มีความซื่อสัตว์สุจริตและมีความสามารถ
เช่นอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และที่จริงผมสนับสนุนท่านเป็นนายกเนี่ย
เพราะว่าหน้าที่ถ้าเรามีสสเข้าไปในสภา ฮะ
ยังไงหนึ่งในหน้าที่นั้นก็คือต้องเลือกนายก

เราก็ใช้หลักการว่าต้องเป็นคนซื่อสัตว์สุจริต

ก็การยึดอำนาจไม่ได้สะท้อนว่ามันเป็นคนไม่ซื่อสัตย์

ไม่ได้สะท้อนว่าเป็นคนไม่มีความสามารถ

ท่านเป็นนายกครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ
ที่จริงตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น
ก่อนที่ท่านจะมาควบคุมอำนาจ
คือทางศัพท์พลเอกประยุทธ์ว่าควบคุมอำนาจ

วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนั้น ก่อน
ในช่วงนั้นก่อนหลังจากที่ผมไปฟ้องคุณยิ่งรัก
จนกระทั่งเขาเรียกว่าอะไรฮะ

เราก็ต้องเสนอคนที่จะเป็นนายกคนกลางสมัยนั้นนะฮะ ตอนตอน
ตอนนั้นนะตอนอยู่บนเวทีกปปศนะ
ใช่ครับซึ่งพี่สุเทพท่านสุเทพก็มาก็คุยกันนะฮะ
ท่านก็บอกว่าน่าจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการพบกองทัพบกตอนขณะนั้น

แล้วก็ผมมีหน้าที่ที่ต้องเสนอในวุฒิสภา
ซึ่งผมเห็นด้วย โดยเหตุผลก็คือท่านมีความสามารถ อ่า
ท่านจะคุมสถานการณ์ได้เท่านั้นคนอื่นเอาไม่อยู่หรอกนะฮะ
ตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะฮะแล้วอันนี้เป็นครั้งที่สองนะแล้วมัน
แล้วที่ดูมันต่อจิ๊กซอกันมานะคุณสุเทพก่อนหน้านี้ก็เสนอ
ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสนับสนุนนะถึงแม้จะออกไปแล้วการเมืองแล้ว
และมาสอดคล้องคุณภัยบูลมาเสนอซ้ำแล้วสองคนนี้ก็มาร่วมเสนอแก้
พรบพักการเมืองมันต่อจิ๊กซอกันแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนนี้เป็นฐานต่อท่ออำนาจให้เขาหรือเปล่า
ไม่ได้ต่อท่ออะไรฮะเราก็สนับสนุนนะฮะ แล้วแล้วก็เปิดเผย เออ
ผมว่าพี่สุเทพก็เปิดเผยก็ประกาศทั่วไปให้ทราบกันอยู่ว่า
ท่านสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ผมก็เช่นเดียวกัน
เราทำอะไรเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ เราสนับสนุนเราก็บอกสนับสนุน อืม
เราไม่ได้ไปเป็นอีแอบอะไรอยู่ตรงไหนนะ ดังนั้นสิ่งต่างๆ อ่า
ถามว่าการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเนี่ยมันผิดตรงไหนฮะ
ก็คนอื่นก็มีสิทธิ์จะสนับสนุนอย่างคนจะไปสนับสนุนคุณยิ่งรัก
คนจะไปสนับสนุนคนนู้นนี้ทางประชาธิปัตย์จะไปสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์
มันก็มีสิทธิ์ของใครของมันนะฮะต่างคนต่างมีสิทธิ์นะฮะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจะไปตั้งแง่บอกว่า
ไปเที่ยวสนับสนุนคนที่เป็นทหารได้ยังไงอะไรต่างๆมันผมว่ามันไม่ใช่เหตุใช่ผลทั้ง
ทั้งที่เราสนับสนุนนั้นอยู่ภายใต้รัฐมนูลด้วย
เพราะว่ารัฐมนูลก็เขียนไว้ว่าคนที่จะมีคุณสมบัติ
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะมีทั้งสองแบบนะฮะ
คืออยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด
ซึ่งก็อาจจะเป็นคนนอกนะฮะไม่ใช่เป็นคนในพักก็ได้แต่อยู่ในบัญชี
นะหรือสองเป็นถ้าไม่อยู่ในบัญชีก็มีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ในรัฐสภาถ้ามีจำนวนเสียงเพียงพอก็สามารถเอาที่ไม่อยู่บัญชีมาได้อ่า
แต่ทั้งหมดนี่อาจจะเป็นคนนอกหมดเลยนะฮะไม่เป็นสส
คนนอกนี่มีเงื่อนไขว่าจะไปเสนอใครเขาต้องไปถามเขาเสียก่อน
ให้เขายินยอมก่อนนะ อ่าแล้วแล้ว
แล้วแน่ใจยังไงว่าพลเอกประยุทธ์จะยินยอมรับเป็นนายก

ก็เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปต้องให้ท่านยินยอมอะไรไม่ยินยอม
หมายว่าเมื่อมีโอกาสไหนที่ท่านจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการที่ต้องเป็นนายก

ถ้าท่านบอกว่าต้องให้เราไป เชิญท่านมาอะไรก็ว่ากันมานะ

แต่ว่าประเด็นก็คือท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าท่านไม่เป็น

ก็ใช่ก็รอไว้ให้ถึงเวลานั้นก่อนไง
เพราะว่าการเลือกนายกมันก็ยังมาไม่ถึงอยู่ดี

ว่าอย่างน้อยตอนนี้คุณภัยบูลน่าจะมีสัญญาณ
จากพลเอกประยุทธ์ไหมว่าท่านจะเอาหรือไม่เอา
ผมคิดว่าเราไม่ใช่ทำพรรค
หรืออยากจะทำพรรคประชาชนปฏิรูปที่จะตั้งขึ้นนะฮะ
เราต้องการให้เป็นเครื่องมือของประชาชน
มาคอยช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
เรื่องการเลือกนายกมันเป็นงานหนึ่งของสอสอ
ถ้าอยู่ของพักที่อยู่ในสภาเท่านั้นเองนะ
มันไม่ใช่เราตั้งพักมาเพื่อที่จะ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอย่างเดียวนะ
เราถึงค่อยทุกลมหายใจคิดถึง

มันเป็นหนึ่งในยี่สิบงานท่านทำ
แต่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลความเดือดร้อนของประชาชน
นั่นคือภารกิจหลักของพรรคประชาชน

ถ้าเขาบอกว่ารับงานทหารมานี่เป็นยังไง
ก็คนบอกก็บอกไป นะฮะ

มีความเป็น วิธีคิดหลักคิดของตัวเองนะฮะ
แล้วก็ผมในสายตาผมนะ
ในฐานะบุคลิกส่วนตัวของท่าน

หรือท่านเป็นปัจจุบันเป็นหัวหน้าคอสช.
อะไรทั้งหลายหลายอย่างผมก็ไม่สนับสนุน
อย่างกสชก็มีหลายเรื่องที่มีปัญหาเราก็ไม่สนับสนุน
แต่ตัวพลเอกประยุทธ์ผมถามกลับไปเหมือนกัน
เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ทุกคนสงสัยท่านไหม อืมอืม
ไม่มีใครสงสัยนะเรื่องความสามารถท่านมีความสามารถ
แต่ความสามารถท่านอาจจะไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรนั้นผมไม่รู้
แต่ท่านสามารถคุมของท่านได้
ที่สำคัญผมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย มีอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
เปรียบเทียบสถานการณ์ในวันนี้
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้บุคคลอื่นหรือผู้บริหารอื่นที่มีอยู่
ตัวเลือกทั้งหลายที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเขา
ณตอนนี้ก็เลยเห็นว่าถ้าให้ผมเลือกนะฮะ
ผมก็จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะว่ามีคุณสมบัติทุกอย่าง

ในอดีตเคยมีตัวอย่างหลังจากมีการยึดอำนาจเสร็จเนี่ย
มีคนไปตั้งพักแล้วสนับสนุนคนที่อยู่ในอำนาจ
มาเข้าสู่กระบวนการเป็นนายกต่อตามวิถีทางประชาธิปไตย
แล้วก็สนับสนุนการเงินให้ไปตั้งพักออกค่าใช้จ่ายให้
ใครก็รู้ว่าทหารออกเงินให้และมาตั้งพักการเมือง

ผมรังเกียจพรรคในนิยามว่าพรรคทหารแบบสามัคคีธรรมอะไรทั้งหลาย
เพราะเพราะผมจริง ๆ ผมรังเกียจระบบพรรค
ผมรังเกียจว่ามันระบบพรรคกับนักการเมืองมีปัญหามาก
ตอนนั้นผมเป็นสว ผมเป็นฝ่ายต่อต้านในเรื่องระบบพรรคมาตลอด อืม อื
แต่หลังจากต่อต้านจนกระทั่งผมไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป
ไปเป็นกรรมธิการยกร่างรัฐมนูล
ผมเป็นฝ่ายที่คัดค้านพยายามต้องลดบทบาทพักการเมืองลง
เพราะว่ามันมีปัญหาผมว่าการเมืองล้มเหลวเกิดจากพรรคการเมือง
แต่หลังจากดูไปเรื่อยก็จึงเห็นว่า
กลไกในการที่จะขับเคลื่อนการเมืองถ้ามันไม่มีพักการเมืองมันทำไม่ได้

ทั้งโลกเขาก็ต้องเคลื่อนไหวโดยพรรคการเมืองทั้งสิ้น
แต่ว่าปัญหามันเกิดจากพักการเมืองไม่ดีต่างหาก
ไม่ใช่ปัญหาเพราะพรรคการเมืองนะเป็นเพราะพรรคการเมืองไม่ดี
พรรคการเมืองไม่ดีเพราะอะไรพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือของนายทุน ฮะ
พรรคการเมืองเป็นการเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือ

เราก็เลยอยากจะไปตั้งพรรคการเมืองเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือของประชาชนกลับกันนะฮะ
มีมีทุนของทหารถามกันตรงนะ
เสรีธรรมตอนนั้นทหารใส่เงินมานะ
แล้วก็ตั้งพักการเมืองเพื่อสนับสนุนเขา
ของคุณภัยบูลเนี่ยจะเป็นนอมินีแบบนั้นไหม?
ไม่มีทางเป็นนะฮะเป็นนโยบายที่เรารังเกียจ
เรารังเกียจพรรคนอมินีเรารังเกียจพรรคของนายทุน
เรารังเกียจวิธีการเล่นการเมืองแบบระบบเก่า
เราเลยเรียกว่าพักเราเป็นพักระบบใหม่นะ
คือผมก็ไม่ชอบพักการเมืองที่มีอยู่เดิมทั้งนั้นนะฮะ
แล้วผมไม่เคยเป็นสมาชิกพักไหนมาก่อน

เราเรียกร้องให้พรรคการเมืองปฏิรูปไม่ยอมปฏิรูปกันสักที ฮะ
เขาก็บอกว่าเราไม่รู้หรอกเราไม่เคยเข้าไปลงเลือกตั้ง

แล้วผมจะทำพรรคอย่างที่ผมบอกว่าผมอยากจะเห็น
อยากจะเป็นว่ามันเป็นการปฏิรูป
จะทำได้ยังไงก็ลงมือปฏิบัติให้เห็น
ดังนั้นสิ่งที่ผมรังเกียจก็คือพักในทุน
มีในทุนเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะไป
ได้ประโยชน์ออกมาซื้อตำแหน่งอะไรต่าง
แล้วก็มาหาประโยชน์สัมประธานหาประโยชน์กับรัฐอะไรต่าง
เรารังเกียจอยู่แล้วอะ แล้วเราจะไปทำทำไมแต่ว่าการ
แล้วก็ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านไปยุ่งกับพรรคในลักษณะในนิยามว่าพรรคทหารนะ
เป็นพักแบบระบบเก่าไปอะไรต่าง
แล้วท่านไปคุกคีตีโมงไปอะไรกันมากมาย
กลายเป็นพักไปสนับสนุนพักอย่างนั้นนะฮะ
ผมก็อาจจะต้องทบทวนเหมือนกันเพราะว่าผมรังเกียจพรรคแนวทางนั้น
แต่พักการเมืองก็ต้องใช้เงินใช้มากด้วย
คุณภัยบูลก็รู้กว่าจะได้สอสอมา
ความพร้อมในการที่จะมีทุนเนี่ยก็ต้องมาจากนายทุน

ผมยังไม่มีแล้วก็ไม่คิดจะมี
เหตุผลเพราะว่าผมต้องการให้เป็นของประชาชน
ประชาชนที่เข้ามาร่วมกันอย่างหนึ่งที่ผมต้องเรียนนะว่า
พรรคถ้าตั้งต้นโดยบอกว่าต้องใช้ทุนมาก
ท่านอย่ามาทำพรรคเลยฮะท่านไปทำบริษัทดีกว่า

พรรคการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของการมาลงทุนด้วยเงิน
มันต้องมาลงทุนกันด้วยอุดมการ
แล้วส่วนจะใช้เงินใช้อะไรก็ใช้แบบพอเพียง
ถ้ามันจะใช้เท่าไหร่ก็หากันในหมู่สมาชิกนั่นแหละ
มาร่วมกันโดยมีส่วนร่วมดังนั้นผมชอบ

ที่สนับสนุนให้ทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ทุกคนต้องบริจาคเงินบำรุงพัก

แต่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ
แต่ผมไม่ได้ปฏิเสธมันต้องมีค่าใช้จ่าย
แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายอย่างพอเพียง
ซึ่งผมก็เป็นฝ่ายต่อต้านระบบการเมือง

มีอย่างที่ไหนคนจะเข้าสู่ตำแหน่ง
เป็นสอสอเนี่ยให้ไปใช้เงินได้เป็นล้านหนึ่งล้านกว่าต่อคน
แล้วมันมีตำแหน่งทางองค์กรอิสระ

ยังเสียค่าสมัครห้าร้อยบาทแล้วไม่ต้องเสียอย่างอื่น

ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ไพบูลย์นิติตะวันต้องจับตามองคนคนนี้ต่อไปครับ
เพราะว่าเขาประกาศเอาแน่ตั้งพักการเมือง

ว่าที่หัวหน้าพรรค ประชาชนปฏิรูป
มาเป็นแขกเชิญของเราขอบคุณมากครับ ครับ
คุณภัยบูลกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ